คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีเปิดแฟมคดีดังนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย คือมันมีคดีอยู่คดีนึงที่มีสาวอบตคนนึงเขาหายตัวปริศนาไปสี่วัน
ญาติพยายามตามหาพยายามติดต่อคนที่รู้จักหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
จนกระทั่งไปเจอเธอกลายเป็นศพอยู่ในรถเก๋งจอดอยู่ในป่ากระถิ่นนรงค์
นี้ตำรวจจับคนก่อเหตุได้แล้วพอหลายคนได้ยินสาเหตุนะคะ
ทุกคนบอกว่ามันเป็นเพราะเรื่องแค่นี้จริงเหรอถึงต้องฆ่ากัน
ไปติดตามเรื่องนี้จากเปิดแฟ้มคดีดังกันค่ะ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจพบรถเก๋งสีเขียวจอดทิ้งไว้ในป่ากฐินนรงค์
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีภายในรถพบร่างไร้วิญญาณของ
นางสาวจิรณีแจ่มจ๋าหรือแอนอายุสามสิบหกปี
พนักงานอัตราจ้างของอบตแห่งหนึ่งในอำเภอนายอาม
สภาพศพนอนพิงเบาะด้านคนขับกอดตุ๊กตาสีดำเอาไว้
โดยมีเสื้อแขนยาวสีดำปิดบังใบหน้าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วัน
ซึ่งรถถูกสตาร์ททิ้งไว้จนน้ำมันหมด
เจ้าหน้าที่พบพิรุธเมื่อกระเป๋าเอกสารเงินสดและโทรศัพท์หายไป
จึงเก็บรอยนิ้วมือแฝงและนำกล้องหน้ารถไปตรวจสอบ
การเสียชีวิตของนางสาวแอนกลายเป็นปริศนาที่ทำให้ครอบครัวสงสัย
เพราะหลังจากที่หายตัวไปสี่วันก็ไม่มีใครติดต่อได้
ประกอบกับครั้งสุดท้ายได้วิดีโอคอลกับผู้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห
โดยบอกว่ามีอาการเพลีย แต่พอเช็คพิกัดที่เช็คอินก็พบว่าอยู่ที่เขื่อนทุ่งเบญจา
ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติเพราะเวลาที่นางสาวแอนเครียดก็มักจะขับรถไปที่เขื่อนดังกล่าว
กระทั่งผลชันสูตรระบุว่านางสาวแอนเสียชีวิตจากการถูกของแข็งตีเข้าที่หน้าอกและชายโครงจนกระดูกซี่โครงขวาหัก
ญาติจึงมั่นใจว่าเธอถูกฆาตกรรมแล้วทิ้งอำพรางศพเอาไว้
สอดคล้องกับภาพกล้องหน้ารถที่ตำรวจพบว่าก่อนเสียชีวิตนางสาวแอนเดินทางไปที่เขื่อนทุ่งเบญจา
แล้วขับเลี้ยวเข้าไปในป่ากระถิ่นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่หลักฐานกล้องหน้ารถกลับขัดแย้งกับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
เพราะสัญญาณสุดท้ายของมือถือหายไปสองวันหลังหายตัว
ไปปรากฏอยู่ที่ริมคลองสะพานดอนมะกอกอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ห่างจากจุดที่พบศพสิบกิโลเมตร
แม้การจับตัวฆาตกรยังไร้วี่แวว
แต่ครอบครัวก็ตัดสินใจรับร่างนางสาวแอน
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใกล้บ้าน
และนำเอาตุ๊กตาหมาสีดำตัวโปรดใส่ไว้ในโลงด้วย
ด้านผู้เป็นแม่ทำได้เพียงนั่งมองดูกรอบรูป
ตั้งหน้าโลงศพและภาวนาขอให้ฆาตกรถูกจับมาลงทัณฑ์ตามกฎหมาย
แต่แล้วแรงอธิษฐานก็สำลิดผล เมื่อนายวรวุฒิวิไลพัฒน์
หรือหมูอายุ สามสิบเจ็ด ปี ถูกจับกุมได้ที่แยกไฟแดงในอำเภอนายาอาม
ค้นในรถพบค้อนที่คาดว่าเป็นอาวุธสังหารซุกอยู่ด้วย
ก่อนที่ในหมูจะรับสารภาพว่าตนเองยืมเงินจากนางสาวแอน หกพัน บาท
แต่ถูกทวงถามบ่อยทำให้โมโหจึงออกอุบายลวงนางสาวแอนให้มาเจอ
โดยอ้างว่าจะคืนเงินให้ทำให้นางสาวแอนหลงเชื่ออุบาย
จึงขับรถมาหาในวันที่เกิดเหตุแล้วขอยืมเงินเพิ่มอีกสองหมื่นบาท
แต่นางสาวแอนไม่ให้และทวงเงินค้างจ่าย
ด้วยความโมโหผู้ก่อเหตุจึงคว้าค้อนที่เตรียมมา
กระหน่ำตีจนนอนแน่นิ่งแล้วหยิบสิ่งของมีค่าหลบหนีไป
ตำรวจคุมตัวในหมูไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยผู้ก่อเหตุได้นั่งคุกเข่ากล่าวคำขอขมา
อโหสิกรรมทั้งน้ำตา
สิให้เราด้วย เราขอโทษ ที่เราทำกับแอนแบบนี้
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาในหมู
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดจันทบุรี
เพื่อรับโทษที่ก่อไว้